สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อไทยต้องเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
และคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีชื่อนี้จะผ่านการโหวตหรือไม่อย่างไร
บอกว่าการซื้อที่ของคุณเศรษฐาไม่ชอบมาพากลเรื่องนี้ไม่ง่ายซะแล้ว
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ มีคำถามว่าถ้าพรรคก้าวไกลถูกผลักให้ไปเป็นฝ่ายค้านจะเกิดอะไรขึ้นสสพรรครัฐบาลเดิมสวและพรรคเพื่อไทยจะกลายเป็นตำแหน่งกระสุนตกทันทีเพราะแรงใจแรงเชียร์สิบสี่ล้านเสียงที่ทุ่มให้กับก้าวไกล
ไม่ยั้งพื้นที่ในโลกโซเชียล

หรือพื้นที่สังหารสำหรับคนเหล่านี้

เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้ก้าวไกล
เสียสละดังขึ้นเรื่อย

ก็คือการที่นายชีวิตกระมวลวิสิต

ที่ฟังดูแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องดี
สำหรับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะนายเศรษฐา เอกสารเนี้ย เป็นเอกสารที่พิสูจน์ ผมไม่จำเป็นต้องไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญผมไม่ต้องไปยื่นให้กกตผมไม่ยื่นให้ใครทั้งนั้น แต่ผมจะยื่นให้กับประชาชนพา
สารมวลชนนะครับด้วยการพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณสมบัติของนายกคนถัดไปเนี่ย
สมควรจะมีพฤติการแบบนี้หรือไม่ ประชาชนจะเป็นคนตัดสินครับ
ถ้าคุณเศรษฐาไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกผมก็จะไม่เปิด เหตุผลเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันไม่มีหน้าที่ที่ผมจะต้องไปเปิดเพราะว่าไม่ได้เป็นนายกของผม
แต่ถ้าคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีผมจำเป็นจะต้องเปิดเอกสารชุดนี้
และผมก็ให้โอกาสคุณเศรษฐาในการชี้แจงด้วยซ้ำนะครับ
ว่าการกระทำแบบนี้ถูกต้องหรือไม่สังคมเห็นด้วยหรือไม่
ถ้าสังคมเห็นด้วยก็ไม่มีปัญหานี่ครับคุณเศรษฐาจะเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีไหม
คำตอบอยู่ที่นี่ครับ การเปิดประเด็นของนายชูวิทย์อาจจะมีบางคนมองว่าเป็นการแบล็กเมย์เพื่อช่วยใครหรือไม่
แต่หากมองอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นว่า
ใครก็ตามที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ควรจะมีความโปร่งใสทั้งต่อหน้าและรับหลัง

ซึ่งเรื่องนี้เองนายเศรษฐาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
พร้อมเข้าใจเมื่อมาอยู่ตรงจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวอยู่แล้ว
ผมเองเราทำธุรกิจมานานนะครับ
ผมก็มั่นใจว่าทางบริษัทเก่าผมที่ผมทำมาก็

บนเส้นทางแห่งอำนาจของประเทศนี้
กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากคนไทยทั้งประเทศ
รวมไปถึงนานาชาติเป็นอย่างมาก
พร้อมกับคำถามที่ว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบไหน
ในเมื่อคนที่ได้เสียงจากประชาชนมากที่สุด
แต่กลับไม่ได้รับโอกาสให้เข้ามาบริหารประเทศ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน